แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ
ไอซ์พิสดาเครือคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่ไม่

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง เปิดหน้าจอนะคะ เวลาดีๆบ่ายสี่โมงแบบนี้ จริง

เราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตดวงดีกับนักพยากรแถวหน้าของประเทศไทย

จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก

โอ้โหดูดวงก็เป๊ะนะคะ

ถ้ายังมีเคล็ดลับดีอะไรมาแบบมันโดนใจสุด
โอ้โหพูดเลยนะคะคุณน้องค่ะ
วันนี้พี่กาวจัดมาให้คุณน้องอภิษเหมือนเดิม

มันก็มีประเด็นโหราแซ่บอยู่แล้วทุกประจำ

ทุกประจำทุกครั้งที่มา ทุกครั้ง แต่วันนี้มันไม่เหมือนค่ะ เพราะว่ามัน

ว่าประเด็นโหราแซ่บเนี่ยนะ มาถึงสามประเด็น งาน เงิน ความรัก แบบว่าจัดเต็มไปเลยอะคุณผู้ชม อะไรแม่นั่งงงทำไม แม่แม่ไม่ได้งงกำลังตีความคือ แม่จะสรุปให้ฟัง มันหมายความว่าวันนี้ งาน อะ
เราจะมีสามประเด็นโหลาแซ่บนะคะเอ้าอย่างนั้นเราก็เลือกกันคนละ
ขอเลือกเรื่องความรัก
กับประเด็นโหระแซ่บที่ว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้

เลย ตบอีกยัง

ของเราเขายังไม่ตบอย่างนั้นนะสิ

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน

คุณแม่เป็นคนทำงานไงคุณแม่จะต้องทำงานเลี้ยงลูก

คู่แข่งมีแผนเลื่อยเก้าอี้

เราไปเจอกับอาจารย์คาทานะคะในช่วง

อาจารย์ใครจะมาเลื่อยเก้าอี้
แซ่บจริงๆ โหรา
แซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ

วันนี้ค่ะจัดเต็มค่ะจัดเต็ม

ประเด็นโหราแซ่บรับรองว่าครบรสถึงใจคุณผู้ชมแน่น

เพราะว่าดูจากเรียงความเยาวัยนะคะ
ก็ต้องเป็นอาทิตย์เป็นคนแรก

เพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าอภิษนีดมากๆเลย
ขอเปิดประเด็นโหราแซ่บในวันนี้นะคะว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์คนรักตบรางวัลอย่างงาม ถ้าตบนี่ไม่น่าไม่
น้าเลยนะ ตบตบเอาเอาตบฉันทีตบอีกสิเอาอีกสิแรงๆตบมาตบมาตบตบ ตบเป็นฟ่อนอย่าตบเป็นฝ่า ถ้าตบเป็นฝ่า เป็นฝ่าน่ะเก็บไว้แต่เป็นฟ่อน เอาเป็นเงินมาตบ หรือจะตบเป็นใบๆมาก็ได้ เออไม่ว่ากัน ใบๆก็ได้ฟ่อนๆก็ดี แต่อย่าไม่เอาเหรียญนะ ไม่เอาเหรียญนะ

สำหรับใครก็ตามในช่วงนี้เดือนที่ดีผู้ที่เกิดเดือนเด่นเลิศที่สุดเลย
เดือนแรกก่อนเลยเดือนมกราคม

มันได้นี่นะ

ตีกันเองตบกันไปตบกันมา คือแบบ คู่เลยอะ ได้ทั้งคู่

สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมกราก่อน
มกราเนี่ยจะได้สินทรัพย์

เป็นต้นอ่า
เป็นคนป้อนให้เขา ไม่แบบเขาอาจจะได้ที่อื่นมาแล้วให้เราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือได้จากคน
คนรักให้มามีเกณฑ์คนรักตบรางวัลอย่างงาม ต่อไปเดือนเมษาเดือนเมษาเนี่ยจะได้เป็นของถูกใจที่แบบรอมานาน แล้วเมษา

สารพัด สกาว พื้นที่ที่เมืองกาญจน์เป็นของเธอทั้งหมด
ยังนครปฐมอีก จะเป็นชื่อกาว
กาวกาว ได้เดี๋ยวคืนนี้กาวจัด

สำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยจะได้เป็นของมีชีวิต
นี่ นาง อาจจะได้ลูก
ได้ทำการบ้าน ไม่เป็น

ถ้าเขาได้ลูกก็แปลว่าได้จากเธอไงก็ถูกแล้ว
หรือว่าได้ลูกจากผู้หญิงอีกคน ไม่มีนะ อย่างนั้นไม่ใช่ตบรางวัล

อันนี้ก็คือวิธีการเก๋สำหรับผู้ที่จะได้รางวัลจากคนรัก
หรือว่าคนรักตบรางวัลให้
มกราคมเมษายนสิงหาคมธันวาคม

ขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์มีวิธีแบบเสริมดวงสำหรับคู่รักไหมคะ
ที่แบบให้สามวันดีสี่วันไข้รักกันสองวันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแล้ว
ง่ายที่สุดเลยวิธีการง่ายตามหลักของห่วงจุ้ย
วงจุ้ยที่ดีเนี่ยทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เป็นทิศแห่งความรักของปีนี้ จะต้องวางของเก๋ๆเช่นรูปภาพเรากับคนรัก อ่าโอเคไหม อ่าวางวางไว้ด้วยกัน
เออเดี๋ยวหารูปคู่ได้ได้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะแม่นะแม่แม่นานไหมอาจจะเป็นรูปยี่สิบสามสิบปีก่อน

มีอย่างแม่นี่อาจจะหายากหน่อย ขาวดำภาพขาวดำ ไม่ได้ต้องเป็นภาพสี
เท่านั้น เพราะฉะนั้น ต้องเป็นมสี่เท่านั้นด้วยนะ
แม่จะต้องวางดอกไม้แทน ดอกไม้ อ๋อถ้าไม่มีรูปเนี่ยเราเอาดอกไม้สมมติสมมติเรายังไม่มีคู่รักอาจารย์แต่แบบ อยากมีอยากมีอยากมี ก็วิธีการวางดอกไม้สีแดงเป็นดอกกุหลาบดอกโบตัน ดอกไม้ประดิษฐ์ ต้องดอกจริง
เพราะว่าดอกจริงเนี่ยถึงเวลามันแห้ง ทิ้งไปทิ้งไปเข้าใจอย่างมันไม่ได้ มันจะต้องเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ที่เป็น โรยรา ต้องเป็นดอกไม้
ภาพก็ได้แต่ถ้ามีแฟนเป็นดินญี่ปุ่นก็ได้

ผ่านไปแล้วกับประเด็นโหลาแซ่บของอภิษ

การงานแล้วก็การเงินรออยู่สักครู่ค่ะ